แน่นอนว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของแพลนคุณอ้ำนะครับ

หลายคนอยากจะรู้อยากจะส่องกันแน่นอนว่า

และที่สำคัญเขามีคนพิเศษไปอีกหนึ่งคน
ที่คุณอ้ำบอกว่าพร้อมจะเปย์ไม่อั้น

น่าถึงยี่สิบคน ไปเล่นสกีกัน

ก็น้องมายูก็จะอยู่กับอ้ำเก้าวัน
ซึ่งอ้ำคงจะมีความสุขมากเลยค่ะ

คือเขามายูเป็นคนเด็กไม่ค่อยนิ่งไ
ชอบไฮเปอร์ก็ ต้องหาอะไรหลอกล่อ
ให้เขามีความสุขที่อยู่กับเราค่ะ
ทุ่มไม่อั้นค่ะสำหรับมายู

ชัดเจนแล้วนะคะว่าคนที่พี่อ้ำจะทุ่มให้ไม่อั้น
ก็คือน้องมายูหลานรักนั่นเองนะคะ